คุณผู้ชมคะพาไปดูวินาทีบุกจับหนุ่มคุ้มคลั่งที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
หลังจากที่เขามีอาการคุ้มคลั่งเดินถือมีดพลาภายในซอยกลางชุมชน
ชาวบ้านเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย เรียกตำรวจมาควบคุมตัวโดยใช้ปืนช็อตไฟฟ้าสยบหนุ่มคลั่งค่ะ
ต้นอย่าเข้าใกล้ สองเก้าเป็นเสื้อวอร์มและเสื้อแจ็คเก็ต วางมีดลงวางมีดลง อ่า

ของชุดทหารสีดำ โอ้ยแล้วคือเขาเหมือนมีมีดในมือ
ตำรวจบอกวางมีดลงวางมีดลงแต่ไม่วางไง
สุดท้ายแล้วก็สยบด้วยปืนช็อตไฟฟ้าแบบนี้ยิงเข้าไปนั่นคือย้ำก่อนนะคะ

เขาก็คงเจ็บอะปืนช็อตไฟฟ้าใช่ไหม

ร้องแบบโอดครวนอยู่ที่พื้นนะคะ

นี่เป็นวินาทีบุกจับก่อนที่ตำรวจเนี่ย

แต่เหมือนเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จนะคะ
สุดท้ายตัดสินใจยิงปืนช็อตไฟฟ้า
เพื่อสยบหนุ่มคลั่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เหตุการณ์เกิด ภายในซอยมิตรภาพ สิบสี่ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ทีนี้ภายหลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
เจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็เข้าไปตรวจสอบผู้ชายคนนี้นะคะ
ก็ทราบชื่อคือนายสังหารอุปนันวัยสี่สิบหกปี
เป็นชาวจังหวัดชายภูมินะคะ

คือตำรวจเขาก็ตัดสินใจอยู่นานนะ

ก็มีแค่โลกกำบังมีอะไรพยายามพูดคุยให้ใจเย็น
ใจเย็นก่อนวางมีดลงก่อน
แต่เหมือนเขาไม่ฟังก็เลยตัดสินใจยิงปืนช็อตไฟฟ้าเข้าที่บริเวณใต้ราวนม
แล้วก็คนขาขวาจนกระทั่งควบคุมตัวไว้ได้
หลังจากนี้นะคะก็คงจะต้องดำเนินคดีต่อไป
แต่ว่าเบื้องต้นเห็นบอกว่าตรวจสอบร่างกายแล้วนะ
ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายไม่พบยาเสพติดหรืออะไร
แต่เรื่องของอาการคุ้มคลั่งหรืออะไรแบบนี้
ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะครับ